คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ขณะที่ประชาชนเฝ้ารอชื่นชมพระบารมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนครโดยขบวนพยุหยาตราทางสถลมาก
สิ่งที่เราได้เห็นคือความจงรักพักดีของปวงชนชาวไทย
ที่มีต่อสถาบันกษัตริย์ซึ่งเป็นสถาบันที่สูงสุดของประเทศ
นอกจากนั้นค่ะอีกหนึ่งภาพความประทับใจก็คือความมีน้ำใจของคนไทยด้วยกันเอง
คือภาพนี้มีการแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียเยอะมากจริงค่ะคุณผู้ชม
มาจากเฟซบุ๊กที่เขาโพสต์ภาพถ่ายระหว่างที่รอรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ก็เป็นภาพของคุณป้าเนี่ยค่ะที่ยื่นพัดลมจิ๋วเนี่ยไปเป่าลมคลายร้อนให้กับนายร้อยจปร.
ที่สวมเครื่องแบบเต็มยศยืนประจำจุดรอขบวนเสด็จ
ซึ่งนายร้อยจปรปฏิบัติหน้าที่ด้วยความแข็งขันอดทนแล้วยืนนิ่งแบบนี้
แต่ประชาชนเห็นเห็นว่ามีเหงื่อหยดออกมาจากมือของนายร้อยคนนี้
หยดติ๊งออกมาเลยนะครับแล้วก็เลยไปช่วยเป่าช่วยพัดให้
แล้วก็มีการนำข้อความมาโพสต์ในโลกโซเชียลไว้นะครับ
ข้อความที่โพสต์ก็คือความเอื้อเฟื้อของคนไทย
น้องนายร้อยจอปรมายืนประจำจุดรอขบวนเสด็จแต่งกายเต็มยศ

พี่น้องก็ช่วยกันพัดพัดมือบ้างพัดลมไฟฟ้าบ้าง
ก็มีการนำภาพมาแชร์ในคอมเมนต์
เป็นภาพที่เหงื่อค่ะหยดลงมาจากปลายนิ้วทุกนิ้วของนายร้อยจปร.
ที่ยืนประจำจุดริมถนน คือสภาพอากาศเมื่อวานนี้ ครับ
อากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวแต่ถึงแม้อากาศจะร้อน
ก็ไม่เท่ากับความจงรักภักดีของประชาชน
ที่ตั้งใจที่จะไปรอชื่นชมพระบารมีนะคะ

ตอนที่ประชาชนไปเฝ้ารอรับเสด็จ
ก็ช่วยกันพัดให้กับเจ้าหน้าที่ที่ยืนประจำจุด
หวังจะคลายร้อนให้กับเจ้าหน้าที่ที่ต้องยืนนิ่งอย่างสง่างาม
คือเจ้าหน้าที่ก็ยืนยืนนิ่งไม่ได้พูดอะไรเลยนะคะ
ภาพนี้ชาวเน็ตเขาเห็นเขาก็นำมาแชร์กัน
ด้วยความประทับใจในหัวใจของคนไทย
นอกจากจะจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์แล้ว
ได้เห็นถึงความมีน้ำใจของคนไทยด้วยนะคะ
ซึ่งในช่วงเย็นเราจะได้เห็นภาพแห่งความประทับใจกันอีกครั้งนะครับ
แล้วก็ภาพแห่งประวัติศาสตร์
ที่ได้เฝ้าทุลอองทุลีพระบาทรับเสด็จ

พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบด้วยนะครับ
ถ่ายทอดสดจากโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยในช่วงเย็นกันนะครับ